เป็นสาวพม่าเข้ามาซื้อข้าวสารในร้านขายของชำนะครับ
แต่ว่าไม่หยิบข้าวสารเฉพาะถุงที่ซื้อไป
หยิบถุงอื่นไปด้วยติดมือไปด้วยนะครับ
เจ้าของร้านเห็นพอดีและภาพวงจรปิดก็สามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตลาดหมู่บ้านไทยประกัน
ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จับภาพของสาวพม่าคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีหน้าตาดีนะ
ชุดฟอร์มของบริษัทเอกชนในระแวกนั้น
ทำทีมาขอซื้อข้าวสารแบ่งขาย หนึ่ง กิโลกรัม

พอจ่ายเงินเสร็จหญิงสาวคนนี้ก็บอกว่า
เอาฝากถุงไว้ก่อนนะเจ๊เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวไปซื้อของเดี๋ยวไปดูของอื่นก่อนอีกนะครับ
และหลังจากนั้นสาวพม่าคนนี้ก็กลับมาจริง
แล้วก็เจ๊เนี่ยเขาอยู่แบบว่าหลังร้านหน่อยใช่ไหม ค่ะ
ม่าคนนี้ก็บอกว่าที่ฝากไว้เนี่ยถุงข้าวเนี่ย
จะหยิบไปแล้วนะเจ๊เอาไปแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้เอาไปถุงเดียว
หยิบถุงอื่นติดมือไปด้วย
เจ๊เขารีบวิ่งมาตามเลยนะครับ
สุดท้ายก็ ขอโทษขอโพยกัน
โดยสาวชาวพม่าคนนี้เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะหยิบผิดหรือหยิบเพิ่มไปนะครับ
มันติดมือมาแต่จริงเจ๊เขาก็บอกเขาก็ไม่เชื่อหรอก

ได้ของคืนมาแล้วก็ขี้เกียจไปแจ้งความ
โรงพักก็อยู่ไกลก็เลยไม่เป็นไรนะครับ
แต่เจ๊ก็เตือนนะบอกว่าเดี๋ยวนี้ภัยมีทุกรูปแบบ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวในการขายสินค้ากันด้วยนะฮะ
ไม่ว่าจะลูกค้าจะแต่งตัวดีหน้าตาดีขนาดไหน
ดูมีฐานะขนาดไหนก็ต้องระวังไว้ด้วย
ในฐานะของพ่อค้าแม่ค้าก็เลยเตือนกันนะครับ